ไปดูงานศิลปะพื้นบ้านที่จังหวัดสุราธานีนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของการทำอ่า

ไปคุยกับช่างเขาเลย น้องเหน่งน้องเหน่งน้องเหน่งน้องเหน่งน้องเหน่งไอ้นุ้ย

นะคะก็จะมีกระบวนการขั้นตอนมากมายทีเดียวนะคะ
ซึ่งช่างฝีมืออายุหกสิบสามปี
ท่านนี้ก็สืบทอดมาด้วยใจรักนานกว่า สามสิบห้า ปีค่ะ
หวังอยากจะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่สารต่ออาชีพนี้
ซึ่งเป็นอาชีพที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ด้วย

นายยุธยาศรีวีโรธวัย หกสิบสาม ปี
อดีตข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์
กำลังโชว์วิชาการแกะสลักหนังตะลุง

อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
เรียกได้ว่าหาชมได้ยากเลยล่ะค่ะ
เพราะอาชีพนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยม
เนื่องจากเป็นศิลปะที่ต้องใช้ความประนีตมาก

ถึงจะทำออกมาได้สวยงามขนาดนี้ สืบทอดมากกว่า เพราะพ่อเป็นนายหนังตะลุง แล้วก็ทำรูปหนังด้วย หนังบุญยัง ศรีวิโรจน์ของจังหวัดสุราษฎร์ยุคนั้น มันก็ มันก็มีใจรักอยู่ ไอ้ของมันนี้
ถ้าไม่รักทำไม่ได้ มันทำแล้วสบายใจมันรู้สึกว่ามันเป็นของที่เราชอบ
ทำแล้วเราก็ชอบชอบในสิ่งที่เราอยากจะทำ

มันไม่ค่อยมีเด็กมันไม่ค่อยสนใจ
ผมถามถามชวนเขาเขาบอกเขาไม่เอา

ลูกต่อไปมันต้องมีคนรับ
ไม่ลูกไม่หลานก็ต้องมีสักคนหนึ่ง
โดยนายยุธยายังบอกอีกว่าอาชีพแกะสลักหนังตะลุง
เป็นอาชีพของบรรพบุรุษเลยก็ว่าได้ค่ะ

ซึ่งเป็นในหนังตะลุงคณะบุญยังศรีวิโรธ
หรือผู้เชิดหนังตะลุงนั่นเอง
โดยได้คลุกคลีกับอาชีพนี้มาตั้งแต่ยังเด็ก
ก่อนจะมีโอกาสได้สารต่ออาชีพนี้

ทำให้เกิดความสนใจในงานแกะสลักหนังตะลุง
จึงยึดเป็นอาชีพมานานกว่า สามสิบห้า ปีแล้ว
ปัจจุบันรับแกะสลักหนังตะลุงให้กับคณะหนังตะลุงต่าง
ในพื้นที่ของจังหวัดสุราธานี
ที่มีมากถึง เจ็ดสิบ คณะ
และสามารถสร้างสรรค์งานศิลปะหนังตะลุงได้มากกว่า สี่ร้อย รูปต่อปีด้วย
ส่วนใหญ่คณะหนังตะลุงจะสั่งแก่สลักหนังของนายยุธยา
เนื่องจากเป็นหนังตะลุงที่มีความสวยงาม
และคงตามรูปแบบศิลปะหนังตะลุงของทางภาคใต้

ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม
ก็ยังนำหนังตะลุงของนายยุธยาไปจัดแสดงไว้ในมหาวิทยาลัย
เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาลวดลายหนังตะลุงแบบโบราณ
พร้อมกับเปิดอบรมการแกะสลักหนังตะลุง
และการเล่นหนังตะลุงให้กับนักศึกษาที่สนใจด้วย
ในราชภัฏเนี่ยเรามีนายหนังอยู่หลายคนด้วยกัน
เราก็รวบรวมนายหนังเข้ามาเป็นชมรม
แล้วก็จัดอบรมให้มีความกล้ามีความแกร่งขึ้น
มีความสามารถที่จะบินเดี่ยวไปเล่นหนังได้
เดี๋ยวนี้ก็มีชื่อเสียงมีอาชีพขึ้นมา
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่ทำหนังยังน้อย

แต่ปรากฏว่าที่เหลืออยู่ก็มีสักประมาณ
คนสองคนที่สนใจแล้วก็ทำได้
เช่นเดียวกับนายธีรยุทธ์เมืองแมน

เอกคณิตศาสตร์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราษฎร์ธานี
มีความสนใจในศิลปะการแสดงหนังตะลุงมาก
จึงขอเข้าร่วมโครงการและฝึกฝน

หรือผู้เชิดหนังตะลุงคนรุ่นใหม่
เรียกได้ว่าวัยรุ่นทั่วไปต้องยอมแพ้กันเลยล่ะค่ะ
อีกทั้งยังสามารถทำความฝันของตัวเอง
ในการเป็นนายหนังตะลุงได้สำเร็จด้วย
มีพี่เขาชวนหรือว่าอาจารย์เนี่ย
ชวนมาว่ามีโครงการที่หอพุทธมาแก่หนังตะลุง

แต่บังเอิญว่ามาลองแล้วก็ชอบรักอยู่บ้างนะครับ
นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราธานี
ยังคงอนุรักษ์ศิลปะการแกะสลัก

ให้เป็นเอกลักษณ์พื้นถิ่นของภาคใต้ต่อไปด้วย